หากันมาสิบวันนะว่ามันหลุดลอดจากโรงงานไปนะครับ
ซึ่งจริงมันก็มีประโยชน์ในเชิงอุตสาหกรรมนะ
แต่ถ้ามันหลุดลอดออกมาในสิ่งแวดล้อม
มันสามารถที่จะแผ่กำมันตรังสีได้
ทีนี้การหากันมาสิบวันของพื้นที่ปราจีนบุรี

เมื่อวานสุดท้ายผู้ว่าพร้อมหน่วยงาน
เกี่ยวกับการดูแลสารกำลังรังสีเนี่ย
ตั้งโต๊ะแถลง ว่าเจอมาแล้ว ใช่
เจอมาแล้วมันอยู่ในเตาเผาอุณหภูมิพันกว่าองศา
ที่สำคัญมันถูกหลอมแล้ว
แต่ไม่หลุดออกจากไม่หลุดออกไปที่สิ่งแวดล้อมนะฮะ
ไปดูในช่วงของ ผู้ว่าที่แถลงเรื่องนี้หน่อยฮะ คือในกระบวนการของมันณขณะนี้เราไม่

ของทางผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
และคนที่นั่งข้างก็คือเลขาธิการสำนักงานประมนู

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในการที่จะตั้งโต๊ะแถลงถึงความชัดเจน
ว่าเราเจอไอ้ก้อนซีเซียมที่มันหายไปหรือยัง

คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านั้นมันมีภาพข่าวนะครับ
แล้วก็มีข่าวมาว่าไอ้ก้อนซีเซียมนะคุณ
ที่เห็นเป็นก้อนเหล็กน้ำหนักสักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัม
ไอ้ก้อนนี้ มันหายไป

แต่ข้างในก้อนซีเซียมมันเล็กนิดเดียว

แต่ทีนี้ถ้าหายไปจากโรงงาน
แล้วมันไปอยู่ที่ไหนมันถูกเอาไปขาย
ในเขาเรียกว่าร้านเก็บของเก่าหรือเปล่า

นี่มันจะอันตรายมากถ้าเอาไปกำจัดไม่ถูกวิธี
ทีนี้ตามหากันให้วุ่นเลยทั้งในปราจีนบุรี

ท้ายที่สุดเขาบอกว่าไปพบในโรงงานแห่งหนึ่ง
แล้วมันกำลังถูกกำจัดด้วยวิธีใส่เตาเผา
เตาเผาอุณหภูมิประมาณพันกว่าองศาเซลเซียสนะครับ
สุดท้ายเมื่อวานผู้ว่านรงนครจินดา
ผู้ว่าปาจีนแล้วก็นายเพิ่มสุขสัจจาพิวัฒน
เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติแถลงยืนยันแล้ว
ว่าสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด ถูกเอาไปกำจัดจริงๆนะครับ
แล้วทีนี้พอถูกหลอมแล้วมันจะเกิดเป็นฝุ่นแดงของโลหะ
แต่ฝุ่นแดงของโลหะถูกกำจัดในพื้นที่ปิด

ฝุ่นแดงนั้นมันก็อะไรนะเป็นก้อนจับตัวเป็นก้อน
ดังนั้นมันไม่ระเหยออกสู่อากาศ
การเข้าไปตรวจในโรงหลอมเหล็กแห่งนี้
ในตำบลหาดนางแก้วที่อำเภอกบินบุรี
ที่ทางโรงถลุงเหล็กโรงกำจัด
ได้จัดเก็บเอาไว้ในพื้นที่ปิด
มีหนึ่งถุงนะคุณอันนี้ตอนแรกน่าตกใจมาก
ถูกนำไปเทถมที่ดินบริเวณหลังโรงงาน

คือมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดมีการเอาไปถมแล้ว
มันไปอยู่กับดินแล้วแปลว่ามันก็ต้องปนไปกับดินแล้วสิ
นกับดินละลายลงใต้ดินลงไปในแหล่งน้ำหรือเปล่า
แล้วคนกลัวว่าคนในโรงงานเนี่ย จะได้รับอะไรปนเปื้อนมาหรือเปล่า ครับ

เรื่องนี้ว่ายังไงคะไอ้ถุงหนึ่งที่ไปถมแล้ว
เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ย
บอกว่าได้ให้ทางโรงหลอมขุดดินใส่บิ๊กแบ็ค
นำกลับมาเก็บห่อไว้เป็นอย่างดี
คือเท่ากับว่าคือล้อมกรอบมันไว้แล้วล่ะ

ไม่มีหลุดลอดออกไปในสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งดินนี้ก็ตามนะครับ
แล้วก็ให้ทางจังหวัดได้ประกาศกันพื้นที่บริเวณโรงงาน

ห้ามเคลื่อนย้ายห้ามเข้าออกโรงงานอย่างเด็ดขาด

คุณผู้ชมหลายๆคนที่แบบอยู่โดยรอบปราจีนบุรี
ก็จะกลัวว่าเฮ้ยแล้วมันจะฟุ้งไปในอากาศไหม
มันจะลอยไปไหมมันจะไปได้ไกลขนาด
ไหนอะคะ ใช่ เพราะว่าเข้าเตาหลอม อุณหภูมิพันกว่าองศา
มันปล่อยเขม่าวควันอะไรออกมาหรือเปล่า
เรื่องนี้นะฮะทางเลขาธิการสำนักงานประมาณูเพื่อสันติยืนยันนะครับว่า
ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่เข้าเตาเผาแล้ว
แม้ว่ามันจะมีละอองฝุ่นแดงเขาเรียกแบบนี้นะ
หรือบางคนบอกฝุ่นละอองแดงเนี่ยนะครับ
มันไม่ฟุ้งกระจายเพราะมันเผาในเตาระบบปิด
มีระบบกรองป้องกันไม่ให้ฝุ่นกระจายออกสู่สิ่งแวดล้อม
ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบทั้งเตาและพื้นที่โดยรอบแล้ว

เมตรใกล้เตาใกล้ถุงบิ๊กแบ็ค

เขาขยายวงรัศมีวงรอบในการตรวจ
อา ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ตรวจตรวจตรวจตรวจไม่มีค่าขึ้น อ๋อ

ไม่มีค่าขึ้นนะฮะดังนั้นปลอดภัย
เขาบอกส่วนการตรวจเลือดของพนักงานโรงงานทั้งหมดเจ็ดสิบคนเนี่ยนะฮะ
ไม่พบการปนเปื้อนของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในร่างกายมนุษย์
ต่อให้ตรวจครั้งหนึ่งไม่เจอไม่ได้แปลว่าเลิกตรวจเลยนะ ใช่ ต้องตรวจเรื่อย ต้องตรวจเป็นระยะระยะเพื่อติดตามผลว่ามันจะ
มีผลกระทบภายหลังอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อะเมื่อกี้ตรวจโรงงาน ตรวจคน ทีนี้การตรวจสอบเส้น ค่ะ ครับ
ทางขนส่งโลหะ ที่ ก็คือซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ย คุณว่ามันถูกเอามา ครับ ค่ะ
จากโรงงานเก่านั้นยังไงมันหลุดออกมาจากโรงงานเก่ายังไง อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจด้วย ในการต ค่ะ ใช่
หนึ่งสองเจ็ดเออต้องมีคนในที่รู้นะครับดังนั้นทางตำรวจกำลังดำ
เนินการอยู่นะฮะสืบสาวราวเรื่องพิสูจน์หลักฐานให้เสร็จสิ้นว่าใครเป็นคนเอาเจ้าซีเซียมเนี่ยออกมาแล้วจะเอาออกไปไหน

เป็นเศษเหล็กและจะเอาไปขายเท่านั้นนะครับตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะก็ลงพื้นที่ในการที่จะมาตรวจสอบด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็มันมีข้อมูลออกมาว่าตอนแรกเขามีการขนส่ง
ไปยังโรงงานแปรรูปของจังหวัดระยอง
จังหวัดระยองเองผู้ว่าระยองเองก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบเหมือนกัน
ว่าจะมีไอ้ก้อนซีเซียมอะไรหลุดไปทางระยองอีกหรือเปล่านะฮะ
ผู้ว่าลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็พบว่าทางโรงงาน
แยกผงเหล็กสังกษีได้รับผงผงเหล็กจากโรงหลอม
จังหวัดปราจีนบุรีมาตั้งแต่วันที่สามมีนาคม
รวม สิบหก ถุงบิ๊กแบ็ค ซึ่งยังไม่ได้มีการหลอม ค่ะ
ยังอยู่ในถุงมิดชิดเก็บไว้ภายในโรงงาน
ตรวจแล้วไอ้ตรงนี้ไม่ใช่สารซีเซียมแต่อย่างใด

ได้รับพวกนี้มาเหมือนกันแต่ไม่ใช่สารซีเซียม
ผู้ว่าระยองก็สั่งให้โรงงานส่งคืนผงเหล็กทั้งหมด
กลับไปที่โรงหลอมต้นทางและภายในสามวัน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวระยองเหมือนกัน
เพราะตอนนี้คุณคือพอมีข่าวสารซีเซียมเนี่ยนะ
พวกเราก็หาศึกษาหาความรู้กันนะ
ประชาชนก็เริ่มศึกษาหาความรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่

แต่นี่คนก็กังวลนะก็ ส่งข้อความมาถามเหมือนกันว่าแบบว่า เออ
น้ำแข็งถ้าเกิดว่าพี่จะไปแถวปราจินบุรี
มันยังปลอดภัยหรือว่ามันอันตรายอยู่ไหม
จริงอยากจะให้ลองไปตรวจสอบตามโรงพยาบาลนะ
ตามโรงพยาบาลว่ามีเคสของคนไข้
ที่ป่วยทั้งเรื่องทางเดินหายใจ

แบบมีนัยสำคัญหรือเปล่าในระยะนี้นะฮะ
คือตอนนี้ทางจังหวัดนะคุณร่วมกับทางจังหวัดข้างเคียงทั้งหมด
เพราะก่อนหน้านั้นมีการไปตรวจทั้งโอ้โหเลยไปถึงสระแก้วเลยนะ

ปราจีนบุรีโคราชสะแก้วอะไรต่างฉะเชิงเซาอะไรต่างเนี่ย

แล้วก็ที่นั่งบนโต๊ะแถลงมีทุกส่วน
ทั้งผู้ว่าเองทั้งอะไรนะปรมนูเพื่อสันติเอง
ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งทางด้านสาธารณสุข
ค่ะ แต่พี่บุ๊คต่อให้นั่งแถลงแบบนี้แล้วนะ
ชาวบ้านบางคนยังไม่มั่นใจจริงคือกังวลแล้วก็กลัว
จนเมื่อวานนี้ค่ะแฮชแท็กอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์
ก็คือแฮชแท็กซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนะนี่ มันกลายเป็นแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ดู สิคะ คนให้ความสนใจ เยอะมาก ครับเออ นี่ไงฮะ โอ้โห ขนาดยุบสภายังแค่อันดับสองนะเออยังแพ้เลยนะใช่ คือช่วงเวลา
ซีเซียมนำมาค่ะแล้วชาวเน็ตก็เลยจี้
รัฐบาลถามมัวทำอะไรอยู่ อย่างทางคุณหญิงสุดารัตน์
เกยุราพันธ์หัวหน้าพักไทยสร้างไทยเนี่ยนะ
ก็มีการโพสต์โพสต์นี้ของคุณหญิงสุดารัฐค่ะ
บอกว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้รัฐบาลควรจะแถลงแจ้งเตือน

จะได้เฝ้าระวังผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพประชาชน
แต่เนี่ยกลับแถลงแบบอ้ำอึ้งคลุมเคลือ
ตั้งคำถามด้วยค่ะ รัฐบาลนี้จะไม่ใส่ใจชีวิตประชาชน ครับ

โอ้โหนี่มันประจวบเหมาะกับช่วงยุบสภา พอดี เลยยุบสภาพอดี

เคยดูเรื่องไอ้สารโคบอลต์ไง เออโคบอลต์หกสิบที่เหมือนลักษณะอย่างเงี้ยเลยสารกัมมันตรังสีอย่างเงี้ย ค่ะ เนี่ย
อยากฟังความเห็นจากนักวิชาการบ้างไหมคุณผู้ชมฮะ
ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยครับ คุณหมอสนธิเนี่ยดรสนธิเนี่ยนะ
เขาโพสต์ถึงซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดว่าเป็นแท่งหายนะซีเซียมเลยนะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าถูกหลอมในโรงงานหลอมเหล็ก
จะมีทั้งฝุ่นที่ปล่อยออกจากปล่องควัน ฝุ่นแดงในถุงกรองอากาศ
ขี้เท่าหนักรวมทั้งฝุ่นในโรงงานแล้วอนุภาคซีเซียม
จะปล่อยรังสีแกมมาและเบต้าออกมาเป็นสารก่อมะเร็งครับ
สามารถปนเปื้อนในอากาศพืชผักผลไม้แหล่งน้ำผิวดิน
น้ำใต้ดินในรัศมีอย่างน้อย ห้า กิโลเมตร
แบบนี้ดรสนธิ ดรสนธิบอกว่ามันจะส่งผลระยะยาวครับ
อาจจะมีคนป่วยมากขึ้นเรื่อยฮะ
แล้วก็เนี่ยมีคนแชร์ข้อมูลนะ แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับซีเซียมไง
บอกว่าปกติจะถูกห่อหุ้มด้วยเหล็กอย่างดี
แต่ถ้าเกิดว่าโดนตัดโดนบีบอัดทำลายตัวห่อหุ้มไป
จะทำให้สารซีเซียมฟุ้งกระจายปนเปื้อนไปในอากาศ
ถ้าเกิดว่ามันลงน้ำมันก็จะละลายลงน้ำ
ลงดินก็จะซึมลงดินแต่เรื่องของการป้องกันเนี่ย
ในกรณีที่มีการสัมผัสพวกสารปนเปื้อน

มันสามารถลดเรื่องของการปนเปื้อนได้ค่ะ
ก็คือปัดออกเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างด้วยน้ำ

จริงร่างกายก็จะสามารถขับสารปนเปื้อนออกมาได้เอง

แต่อันนี้คุณผู้ชมมันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนไง
รวมถึงเขาบอกว่ามันมียาขับสารปนเปื้อน

ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสงสัยว่าเอ๊ะเรารับสารปนเปื้อนหรือเปล่า

ว่าจู่เรามีอาการแบบคลื่นไส้เวียนหัวอาเจียน
มีแผลผู้พองมีผื่นขึ้นตามร่างกาย
ผมร่วงผิดปกติอะไรหรือเปล่า
คือถ้าเกิดมีเนี่ยแนะนำให้ไปโรงพยาบาล
ไปตรวจสารปนเปื้อนที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ อืม
คนเขากลัวไงคุณว่า ครั้งนี้มันอาจจะหลุดลอดออกมา ใช่
มันจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะไรหรือเปล่า
ที่บราซิลเนี่ยเคยเกิดลักษณะประมาณนี้
โรงพยาบาลต้องใช้อุปกรณ์ที่ใช้เจ้าแท่งซีเซียมแบบนี้

แล้วมันไปปนเปื้อนปรากฏ ว่ามีคนเสียชีวิตด้วยนะฮะค่ะ ครับ